ที่สุพรรณบุรีก็ตกน้ำ นะครับ ค่ะ
ที่นี่เขาเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นอดีตโปรโมเตอร์มวยคนดังของอู่ทองเมืองอูทองเขา
ปรากฏว่าคือลูกน้องคงตกน้ำ
คือตอนนั้นไม่มีใครอยู่ลูกน้องคงตกน้ำนะฮะ

คนกลับมาจากซื้อของหายไปไหนกันหมด
นี่ครับเมื่อเช้านี้ครับเก้าโมงครึ่งได้คุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสพอูทองนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่งริมคลองคู่เมืองอูทองครับ
พอไปถึงก็เจอคนงานเนี่ยยืนรออยู่หน้าร้านแล้ว
นางสาวยุพินครับคนงานในร้าน

เล่าบอกนี่นี่ชี้ชี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
คนน่าจะจมลงไปตรงนี้นะฮะ
โดยจุดที่มีคนตกลงไปเนี่ยมีโต๊ะล้มคว่ำอยู่ครับ
แล้วถุงใส่ตับหมูเนี่ยเตรียมจะขายนะ

กู้ภัยลงไปงมหาร่างนะครับสักพักหนึ่งไปเจอฮะ
ไปเจอศพของนางมิตรอายุสามสิบห้าปี
เธอเป็นชาวลาวนะจมอยู่ข้างโป๊ะ
ต่อมากู้ภัยพบศพลุงหนุ่ม
ลุงหนุ่มนี่อายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของร้าน
ท่านเป็นอดีตโปรโมเตอร์มวยชื่อดังของเมืองอูทองนะครับ
นางสาวยุพินเล่าต่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ทั้งคู่เนี่ยเตรียมของจะขายตรงนี้แหละ
ส่วนเธอไปตลาดกลับมาไม่เห็นใคร
แล้วมาเห็นโต๊ะเหล็กล้มข้าวของกระจัดกระจายนะฮะ
แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือกับรองเท้าของลุงหนุ่มวางอยู่
เอาล่ะเธอรู้สึกว่าไม่ปกติแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วมาพบศพแบบนี้แหละฮะ
เรื่องของการที่คนตกน้ำแล้วเราจะลงไปช่วย
ก็ต้องเรียกว่ามันต้องใช้สติด้วยกันมากเลยทีเดียวนะคะ
มันก็มีบทเรียนที่น่าเสียใจเกิดขึ้นหลายครั้งเลยทีเดียว